ข่าวสารวงการมวยสากลนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ
สำหรับผู้ชายก็ลุ้นโคต้าโอลิมปิกด้วยผู้หญิงก็เช่นในการเป็นความหวังเหรียญ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยฮวนฟอนตาเนียนตัดสินใจลาออกแบบกระทันหันในช่วงโควิด
แล้วเขาบอกว่าโดนแทรกแสงการทำงานครับ
แต่นี่ก็คือข่าวในมุมของฮวนฟาตาเนียนนะครับ

เจ้าตัวก็เคยพานักชกไทยในคว้าเหรียญทองโอลิมปิกสี่สมัยนะครับ
ลาออกกลางคันหลังจากมีสัญญากับสมาคม

ล่าสุดครับฮวนบอกว่าก่อนในช่วงปลายปี
ก็ถูกทาบทามให้กลับมาช่วยพัฒนาทีมกำปั้นหญิง

เพื่อสร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่
ก่อนจะมาช่วยดูแลทีมกำปั้นชายเพื่อลุ้นตัวไปโอลิมปิกด้วย
แต่กลับถูกแทรกแซงจากนะครับการเลือกนักชกที่จะแข่งขัน

ทั้งที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับนักมวยมากกว่า
รู้ว่าแต่ละคนมีฝีมือจุดบกพร่องและมีวินัยมากน้อยแค่ไหน

ทำงานด้วยความทุ่มเทให้คุ้มกับเงินเดือนประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท

แต่เมื่อนายกสมาคมกับเลขาธิการสมาคมนั้นเข้ามาแทรกแซงตลอ
โปรแกรมการฝึกซ้อมการคัดเลือกนักกีฬาและการบริหารต่าง

ขอลาออกแล้วก็จะไม่กลับมาอีก
พร้อมทิ้งท้ายว่านักมวยหญิงไทยมีโอกาสได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งในโอลิมปิก
ส่วนทีมชายแม้แต่การคว้าโคต้านี่ก็ยังลำบากเหมือนกัน
เพราะทุกอย่างนั้นตกต่ำมานานแล้วครับ